จังหวัดบนพื้นที่กว่า ห้าแสนตารางกิโลเมตรที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหาวิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตาอาชีพไม่เหมือนใคร
ตื่นตา เปิดใจ แล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา โอ้โหไทยแลนด์
สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันใบตองรัชตะวันโภชนุกูลค่ะ
โอ้โหไทยแลนด์
จากกรุงเทพแค่ชั่วโมงกว่าก็ถึงแล้วล่ะค่ะ
แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอลังการสะพานแขวนสวย
และก็แหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่มีอายุเป็นพันปี
ที่นี่ค่ะอุทยานหินเขางู
อุทยานหินเขางูตั้งอยู่ที่ตำบลเกาะพลับพลาอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี

แต่เดิมที่นี่เป็นเหมืองหินมาตั้งแต่ก่อนยุคต้นรัตนโกสินทร์เลยทีเดียว
เพราะหินที่นี่เอาไปทำปูนคุณภาพดีได้นั่นเอง

ก็ค่อยถูกพัฒนาเป็นสวนสาธารณะ
และอุทยานหินจนสวยงามอย่างนี้
เพราะว่าที่นี่มีครบทั้งภูเขาทะเลสาบ

ด้วยบรรยากาศครบเครื่องเรื่องมุมถ่ายรูปแบบนี้แหละค่ะ
ที่ทำให้อุทยานหินเขางูแห่งนี้
กลายเป็นจุดเช็คอินใหม่ใกล้กรุงเทพ
ที่หลายคนต่างแวะเวียนกันมา
พร้อมกับกล้องบ้างมือถือบ้าง
เซลฟี่เองและมีช่างภาพส่วนตัวค่ะ
เราไปคุยกับเจ้าของบ้านที่ดูแลพื้นที่แห่งนี้กันค่ะ

เห็นบอกว่าบริเวณตรงนี้ในอดีตเนี่ย
เป็นเหมืองหินที่ใหญ่มากอายุเป็นร้อยปีเลยเหรอคะ

สมัยก่อนเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับสมัยก่อนก็จะ ทำอุตสาหกรรมเหมืองหินนะครับค่ะ

ก็หยุดสัมปทานเนื่องจาก ที่นี่มีโบราณสถาน ค่ะ
การระเบิดมันก็เกิดการสั่นสะเทือน
ทำให้ สิ่งของที่อยู่ในถ้ำ หลุดลงมา ค่ะ

ทางกรมศิลปากรเขาก็เลยเสนอว่า
ควรจะหยุดสัมปทานนะครับ แล้ว ก็รัฐบาลก็หยุดสัมปทาน อืม ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยที่นี่กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยของราชบุรี
คือเรามองไม่เห็นว่าสมัยก่อนทั้งหมดนี้เป็นเขาหมดเลยเหรอคะ
ก็เป็นเขาที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นอยู่ในเขาเลย

ขาวเป็นลูกลูกลูกแยกออกไปเล็กใหญ่แตกต่างกัน

เหมือนเป็นกำแพงทึบเลยเหรอคะ ใช่ครับ

นอกจากที่นี่จะมีภูเขาทะเลสาบและทางเดินสวยแล้ว
สำหรับคนที่มีความท้าทายและสนใจเรื่องประวัติศาสตร์
เขางูยังมีทางเดินขึ้นไปยังถ้ำต่างอีกหลายแห่งที่มีของดีซ่อนอยู่
เห็นว่ามีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ด้วยแล้วก็มีถ้ำด้วยใช่ไหมคะ

ที่ลำดับแรกเลยก็คือถ้ำฤษีเขางู
ข้างในก็ประดิษฐานพระพุทธรูปแกะสลักหินเก่าแก่
ถึงยุคประมาณพัน สอง ร้อย ปี ขึ้นไป เป็นพัน โอ้ โหเ ป็นพัน

ถ้ำฤษีเขางูแห่งนี้เป็นโถงถ้ำกว้าง
และมีโพรงถ้ำแยกออกไปอีก สองถึงสาม ห้องไม่ลึกมาก
ไฮไลท์ภายในถ้ำก็คือพระพุทธรูปเก่าแก่สมัยธวารวดี
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปหินสลักที่ประทับห้อยพระบาท
หัดขวาอยู่ในปางแสดงธรรมองค์นี้แหละค่ะ
นับเป็นหลักฐานทางโบราณคดีชิ้นสำคัญ
บ่งบอกว่าจังหวัดราชบุรี
เป็นแหล่งอารยธรรมโบราณร่วมยุคธวารวดี
เมื่อพันกว่าปีก่อนเลยล่ะค่ะ
อีกถ้ำหนึ่งก็คือเป็นถ้ำ ถ้ำฝาโถ
ก็จะมีพระพุทธรูปปางสายญาติอยู่ด้านบน
พระพุทธรูปปางสายญาติที่ท่านเลขาพูดถึง
ก็คือพระพุทธรูปหินสลักที่ปากถ้ำด้านซ้ายมือนี่แหละค่ะ
เรียกว่าพระพุทธรูปนอนจำหลักปางมหาปรินิพาน
ด้านบนยังมีลายปูนปั้นเป็นรูปต้นสาระ

มีภาพจำหลักเป็นสาวกสององค์พนมมือ
นี่คือร่องรอยอารยธรรมนับพันปี

แสดงให้เห็นว่าพื้นที่บริเวณนี้

และศาสนสถานของคนยุคธวารวดีค่ะ
อีกหนึ่งกิจกรรมที่พลาดไม่ได้
ก็คือการได้มาทักทายกับเพื่อนใหม่ตาแป๋ว
กับฝูงลิงนี่เองค่ะ
จากเมืองร้างที่ไร้ค่าค่อยถูกพัฒนา
จนทำให้เราได้เห็นความสวยงามของธรรมชาติ
และอารยธรรมที่ซุกซ่อนอยู่ที่นี่
อุทยานหินเขางูจังหวัดราชบุรีค่ะ
และถ้าใครยังติดใจบรรยากาศสวย
กับธรรมชาติที่โอบล้อมรอบตัวเราแบบนี้
ยังค่ะยังมีอีกหนึ่งที่ไม่ไกล
นั่งรถจากเขางูไปนิดเดียว
ก็จะได้ทึ่งไปกับความสวยงามแบบนี้

รวมไปถึงมีทางเดินทอดยาวลงไปในน้ำแบบนี้
นึกไม่ถึงใช่ไหมคะว่าที่นี่คือจังหวัดราชบุรีค่ะ

ถ้ารู้ว่าที่นี่คือร้านอาหาร

ร้านอินเลยาตั้งอยู่บนเนื้อที่กว่าร้อยไร่
ที่ผืนน้ำของทะเลสาบใหญ่โอบล้อมตัวอาคารและทางเดินเอาไว้
ทำให้ที่นี่กลายเป็นร้านอาหารสุดเก๋ที่เราได้สัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิด
ทั้งสายลมพื้นน้ำขุนเขาให้เราได้ใช้เวลาอยู่ที่นี่
ด้วยการเดินทอดน่องไปบนสะพานไม้กลางสายน้ำ
อิ่มท้องแล้วยังอิ่มตาอิ่มใจอีกด้วย
เดินเพลินจนลืมเวลาเลยค่ะคุณผู้ชม
ได้เวลาของการชิมอาหารแล้วค่ะ

นี่ค่ะหน้าตาอาหารก็สวยไม่แพ้วิวที่นี่เลยนะคะ

เดี๋ยวใบตองต้องไปคุยกับเจ้าของร้านกันค่ะ

เยอะมากใหญ่มาก

ก็คือของเราก็จะทานคู่กับผักกระเฉด
และนี่ก็คือถั่วฝักยาว ครับ
ก็จะเน้นความเข้มข้นหน่อยครับของที่ร้าน

น้ำแกงส้มก็จะมีเหมือนความเข้มข้นของเนื้อปลาผสมอยู่ด้วยค่ะ
แล้วก็ผักก็จะไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวเลย
อร่อยค่ะเมนูนี้เด็ดมากจริง
ใครที่ชอบรสชาติแบบจัดจ้านเหมาะมาก

แต่เห็นว่าเป็นแกงเขียวหวานกุ้งเหรอคะ?

คือมีกุ้ง มีเนื้อ มีไก่
มีความแบบมันกลม
แล้วก็กุ้งนี่ตัวใหญ่แน่นค่ะ
แผ่นแป้งโรตีที่นี่นะคะ

ส่วนสีเนี่ยที่เป็นแบบนี้เพราะว่ามันคือแป้งโฮวีดนั่นเองค่ะ
ส่วนเมนูต่อไปค่ะนั่นก็คือ

ใช่อันนี้เป็นซิกเนเจอร์อันหนึ่งของที่ร้าน
ต้องลองชิมแล้วซิกเนเจอร์ของร้านนี้นะคะว่าจะเด็ดขนาดไหน
รสชาติจัดจ้านมาก ครับ

พูดขนาดนี้แล้วต้องชิมแล้วค่ะคุณผู้ชม
ห่อหมกที่ถึงเครื่องมีความมันหอม
แล้วเนื้อปลาคังก็จะมีความนุ่ม มันมันอย่างที่บอกเลย
แล้วก็หอมเนี่ยค่ะมะพร้าวอ่อนด้วยจะได้กลิ่นของมะพร้าวด้วยนะคะ
ฟินมากค่ะแต่ละเมนูนี่คือรู้สึกว่ารสชาติเนี่ยเข้มข้นมาก
กลมกล่อมมากนะคะหนักเครื่องมาก
คุ้มค่ามากคือนอกจากทานอาหารหน้าตาสวยแล้วเนี่ย
วิวข้างหลังนี่ค่ะสวยงามอลังการมากเขาเรียกว่าวิวหลักล้านค่ะ
มีทะเลสาบส่วนตัวมีภูเขามีธรรมชาติมันเป็นเหมือนธรรมชาติย่อมอะครับ
ใช่มันสวยงามมากมันเป็นธรรมชาติแล้วมันก็เย็นสบายมาก
วันนี้ขอบคุณคุณสการนะคะขอบคุณค่ะ
ได้มาทานอาหารอร่อยพร้อมกับวิวสวยวันนี้ฟินมากจริงขอบคุณค่ะ
อินเลยาร้านที่มีมากกว่าอาหารอร่อยแต่ยังได้ดื่มดำไปกับธรรมชาติ
ที่ไม่น่าเชื่อว่าที่นี่คือราชบุรี ชั่วโมงนิดๆจากกรุงเทพเท่านั้นค่ะ

ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่ที่น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจในโอ้โหไทยแลนด์
ช่วงหน้าพลาดไม่ได้มาราชบุรีเมืองโอ่งทั้งที
มีหรือจะพลาดเรื่องของโอ่ง
ไก่โอ่งมังกรและโอ่งแตก อ่ามาราชบุรีต้องมากินน้ำพริกโอ่งแตกก่อน
น้ำพริกโอ่งแตกขนาดน้ำพริกยังอยู่ในโอ่งเลยนะคะ

แถมมีงานศิลปะอาร์ตอาร์ตเกลื่อนกาทั่วเมือง
ให้ได้ชมกันอีกด้วยสักครู่ค่ะ
สักครู่ค่ะ